คนรอตั้งวงว่าเออใช่ไม่ใช่
เพราะว่าวงเมาส์วงสมน้ำหน้ารออยู่เลย
แต่บอกเลยว่าม้วนเสือกลับบ้านได้เลยนะคะ
สำหรับกรณีข่าวของคุณโน๊ตแล้วก็แพทิเซีย

พี่แจ๊คว่าคู่นี้ไปไม่รอดคุณแม่ฝ่ายชายไม่ปลื้มนะฮะ
ความสัมพันธ์แพทิเซียกูธกับไฮโซโน้ตวิเศษไม่เหมือนเดิม
เสียงกระซิบเบาแต่มันก็ดังอยู่

แถมช่วงหลังก็ไม่ค่อยเห็นโมเมนต์หวานของทั้งคู่นะคะ
โนกันไปใหญ่แต่อย่างที่บอกไปม้วนเสือกลับบ้านเถอะ
เพราะว่าทั้งแพทิเซียแล้วก็คุณโน๊ตนะครับ

ชิ้นเดียวกันเป๊ะเออ
ให้รู้ว่าไปกินที่เดียวกันเลยนะจ๊ะ

เพื่อยืนยันสถานะแล้วก็สยบข่าวเมาส์ข่าวลือทั้งหลายนะคะ

ก็เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าแพทย์ก็มาลงรายละเอียดให้พี่ดีกว่า
แต่ว่าชีวิตตอนนี้ถือว่า happy ดีอยู่หรือว่ายังไงคะ

หนูก็ใช้ชีวิตปกติของหนูอะค่ะพี่
ก็นี่คือหนูก็ดูจากสถานการณ์ตอนนี้
คือแพทย์ก็ไม่รู้จะลงรายละเอียดอะไร

เหมือนเป็นการสยบข่าวหรือเปล่าแพท ก็ก็
เป็นเป็นไปตามที่ทุกคนเห็นนะคะ
รุปว่าก็ไม่เลิกนะคะ
คนที่แบบขาเมาก็ต้องเงียบไปก่อนละกันค่ะ